ฮีโร่ชาวไทยค่ะพี่บินบรรลือฤทธิ์นะคะ
เข้ารับเครื่องตัดทางไว้ช่วยชีวิตคนจำนวนสามเครื่อง
มูลค่าไม่ธรรมดานะคะหนึ่งล้านสี่แสนบาทคุณผู้ชมค่ะ
อัปเดตอาการหลังผ่าตัดก้อนเนื้อที่ใต้หัวไหล่ของน้องชาย
พี่ไทยเอกพันธ์นะคะว่าตอนนี้พี่ไทยออกจากโรงพยาบาลแล้ว
และไปลุยช่วยคดีไอซ์หีบเหล็กแล้วด้วยค่ะ
แต่จะลงดำน้ำได้หรือเปล่าแล้วพี่บินเองเนี่ยที่มีอาการป่วยด้วย
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ
หายปุ๊บมันก็ออกไปเก็บศพออกไป ดำน้ำกับไอ้ ไอหีบเหล็กเลย ไอหีบเหล็ก
เขาก็อยู่ข้างบนดูดูแลลูกน้องดูแลไปวันนี้
แต่บอกห้ามยกห้ามอะไรโดยเด็ดขาดหมอบอกอาทิตย์หนึ่ง
เขาก็เลยต้องใส่เสื้อแบบแขนที่มันเป็นกระดุมสวมง่าย
พี่บินก็สามวันดีสี่วันไข้นะฮะแต่เป็นไข้
ผมว่าน่าจะเป็นลักษณะเหมือนกับการพักผ่อน
พักผ่อนเยอะนะคะพี่บางคอมเมนต์บอกเลยว่าพี่หาเวลาพักผ่อนนะ
เป็นห่วงจะได้ช่วยคนอีกแบบว่าต่อไปอีกเรื่อย
คนก็เป็นห่วงพี่บินเนี่ยนะคะคุณผู้ชม